แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็คุยกันด้วยไม่ได้ใช้เหตุใช้ผลแต่ว่าเป็นการใช้กำลัง
ผู้ชายสองคนก็เป็นนุ่มนี่แหละฮะไปเตะฟุตบอลด้วยกันแล้วก็คำเหม็นกันสุดท้ายท้าทายกันนัดเคลียร์ตัวต่อตัวหรือเปล่าล่ะ
ตอนแรกเนี่ยตัวตัวคุณผู้ชมนะสักพักหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเพียงพล้ำแหมเรียกเพื่อนมากลายเป็นห้าต่อหนึ่ง

เรียกพวกมาเป็นห้าต่อหนึ่งครับมีทั้งพลั่วมีทั้งที่โกยผงฟาดเข้าไป
หนุ่มเสื้อเทาโดนไปห้าต่อหนึ่งนี่ก็ยับเหมือนกันครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยวัดด่านสำรงห้าสิบหกสมุทรปราการนี้เองครับ
สุดท้ายพี่ชายของคนที่โดนรุมเนี่ยเป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คพร้อมกับบอกว่า
น้องชายไปเตะฟุตบอลแล้วก็ไปมีเรื่องกันเขม่นกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ตอนแรกก็ท้ากันให้ตัวต่อตัวน้องเขาก็ไม่อยากมีเรื่อง
แต่ว่าแหม่สุดท้ายมันก็ต้องจำเป็นรับคำท้าไปนะฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่กล้านะฮะสุดท้ายก็ต่อยกันสองคน
แต่อีกฝ่ายหนึ่งต่อยไม่หยุดเลยครับน้องชายก็โกรธก็ขอสวนตอบโต้ไปบ้าง
พออีกฝ่ายสู้ไม่ได้แหมตอนพักเนี่ยมีการแอบโทรหาพวกมารุมด้วยนะ
ตอนแรกไม่มีพวกไงนะฮะสุดท้ายพวกมา
ตอนนี้น้องชายเองไม่ติดใจอะไรแต่ครอบครัวเห็นคลิปแล้วทนไม่ไหว
ต้องเอาเรื่องซะหน่อยห้าหนึ่งแบบนี้มันยอมรับไม่ได้ก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความ
ตำรวจรู้ตัววัยรุ่นฝั่งที่มาห้าหกคนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็จะเจรจาให้กับผู้เสียหาย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเอาความก็เดี๋ยวจะมีแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ